ถูกกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้านมาดักยิงจนเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดเพื่อนของน้องยืนยันว่าในกลุ่ม
ไม่มีใครเคยขัดแย้งหรือว่ามีเรื่องมีราวกับกลุ่มผู้ต้องหานะครับ
ส่วนครอบครัวของเด็กที่เสียชีวิต

พวกของมือปืนอีกสองคนมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะเชื่อว่าไม่ได้ก่อเหตุเพียงแค่คนเดียว

ใบหน้าของผู้เป็นแม่ยังเต็มไปด้วยความโศกเศร้า

เมื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกสาว
หรือน้องบีอายุเพียงสิบสี่ปี
ต้องจากอ้อมอกไปอย่างไม่มีวันกลับ
ต้องจบชีวิตแบบที่ยังไม่ทันตั้งตัว

เพราะสาเหตุไม่ได้เกี่ยวข้องกับลูกสาวเลยแม้แต่น้อย

ของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์
ถ่ายทอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ว่า

ได้นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นชายในหมู่บ้าน
ที่หมู่บ้านหนองกระทุ่มตำบลหนองยาง
อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งอยู่คนละตำบลกับหมู่บ้านของตัวเอง
พอเสร็จงานช่วงเย็นก็พากันขับรถกลับพร้อมกันห้าคันรวมสิบเอ็ดคน
แต่พอมาถึงสะพานข้ามลำน้ำมาดมีผู้ชายสามคนดักรอ
จากนั้นตะโกนถามว่าพวกมึงอยู่บ้านไหน
แล้วเข้ามาต่อยวัยรุ่นชายที่เป็นรุ่นน้อง
พอเห็นท่าไม่ดีจึงรีบพากันขี่รถออกมา
แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เพราะสิ่งที่ตามมาคือเสียงปืน
มัจจุราชที่คนร้ายใช้ฆ่าชีวิตน้องสาว
จากเหตุของความบาดหมางที่วัยรุ่นสองหมู่บ้านได้เคยก่อไว้
ก็คือตอนนั้นหนู ยังตั้งสติไม่ได้

ค่ะคือน้องเขาก็อยู่ด้วยทุกวัน
ไปหาทุกวันไปปลุกทุกเช้าค่ะ
ก็คือแบบไม่ไหวค่ะ
คือมีน้องสาวอยู่แค่คนเดียวด้วยค่ะ
แล้วก็สนิทกันค่ะอยู่ด้วยกันตลอดค่ะ
ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นชายที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น
ก็บอกว่ากลุ่มตัวเองไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
และรู้สึกเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องบี
อยู่บ้านไหนผมยังไม่ได้ตอบเลยครับต่อยผมแล้วแต่ผม
หลบทันครับแล้วก็เลยพาขี่รถออกมาก็มันยิงสามนัดเหมือน

ไม่แตกครับนัดที่สี่ก็โดนน้องเลยครับมัน
ยิงมาอีกนัดที่สองครับแต่ว่าไม่
โดนใครครับพวกผมเลยพาแยกย้ายกันเข้าบ้านแล้วก็นำตัวน้องไปส่งโรงพยาบาล
เราคิดว่าเป็นการยิงขู่หรือเจาะจงยิงใครคะ ผมว่าจะเจาะเจาะจงยิงเลย ยิงใส่คนใช่ไหม เขาถามไหมว่าเราบ้านอยู่บ้านไหน เราบอกอยู่บ้าน เขายิงเองครับ ก็ถามครับ ไม่ได้บอกผมบอกผมพวกผมก็ ยังไม่ตอบ
ครับเขาต่อยก่อนเขาต่อยน้องแบงค์ก่อนครับ แล้วผมก็เลยขี่รถหนี แล้วเราคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้าง?
มันก็ไม่น่าทำครับผมบอกไปแล้วนะครับ
ช่วงคกควักปืนออกมาแล้วมัน
ผมบอกว่าอยู่กับผู้หญิงไม่ต้องยิงมันก็ยิงเหมือนเดิม
อืมไม่อยากให้มัน ไป

ส่วนนายบัณฑิตพ่อของน้องบีก็บอกว่า
ยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
กับลูกสาวที่มีอายุเพียงสิบสี่ปี
ที่ต้องใช้ชีวิตรับกรรมจากความบาดหมาง
เรื้อรังของวัยรุ่นสองหมู่บ้าน
ส่วนเรื่องคดีความยังค้าในใจกับจำนวนผู้ต้องหา
ติดใจอย่างเรื่องเดียว นะ
เรื่องสองคนที่ ที่ว่า ไม่ได้คือ
ไม่มีสมรู้ร่วมคิดแต่ว่ารักแค่คนเดียว

เพราะว่าไปสามคนจับคนเดียว
ผมก็ว่ามันแปลก
ล่าสุดตำรวจเจ้าของคดีได้คัดค้านการประกันตัว
นายพิชิตมณีเติมหรือมีอายุ สามสิบ ปี
ผู้ต้องหาในชั้นพนักงานสอบสวน
ด้วยเห็นว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
และเกรงว่าจะหลบหนีหรือไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน

หนึ่งในนั้นคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
ส่วนนายพิชิตผู้ต้องหาก็ปฏิเสธไม่ขอไปทำแผนชี้จุดเกิดเหตุ
เพราะเกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรม
ส่วนความผิดก็ยอมรับทุกข้อกล่าวหาและพร้อมรับโทษตามกฎหมาย
แต่ยังคงยืนยันว่าไม่ได้เจตนายิงใครให้เสียชีวิต
แค่ยิงข่มขู่เพียงเท่านั้น สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน